พาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันรถจักรยานยนต์
แต่เป็นการแข่งขันที่ผิดกฎหมาย

ภาคสุดมันภาคสุดฮาจริง

เราอยู่กับการแข่งขันนะครับ

วิทย์ วันนี้นะครับเราจะ

ยวมันเป็นนักซิ่ง อ่า

แล้วครับ ไปไปไป

หมอบแล้วหมอบแล้ว
ไงครับยังไงไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้แดงครับไอ้แดงสวนไหมไอ้แดงไล่ไหมปี้ปี้ปี้ปี้ปี้ปี้

ไอ้แดงไม่ขึ้นแล้วไอ้แดงไม่ขึ้นแล้วไอ้เขียวหนีหนีหนีหนีโอ้โหตอนนี้ไอ้ยังไงไอ้เขียวยกแล้ว และมอไซค์

บี้บี้บี้นึกว่าดูเรือยาว
แข่งขันเรือยาวมากแต่นี่คือการแข่งขันรถจักรยานยนต์
ก็คือน้องน่าจะเป็นมัธยมนี่แหละค่ะ
เขารอออกตัวในช่วงไฟเขียว
เนี่ยเหมือนนัดกันมองหน้ากันนัด
แล้วก็พอไฟเขียวปุ๊บวู้ออกตัวอย่างนี้เลย

ใช่เป็นความคิดเห็นเดียวกับคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

ก็ดูมันไปมันก็สนุกอยู่หรอกมันก็ได้เสียงหัวเราะได้รอยยิ้ม
แต่ถ้านึกภาพเนี่ยวัยรุ่นสองคนสองสามคนเนี่ย

ไฟจะเขียวอะก็เป็นรถใหญ่เลี้ยวมาถูกไหม ใช่

เพราะว่าก็ขับไล่บี้ตามไปเพื่อจะพากเหมือนกัน
ตัวเขาเองก็ขับไล่บี้ไปเหมือนกัน

ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าเกิดขึ้นที่ไหน
แต่แนะนำว่าอย่าแข่งกันแบบนี้นะคะ
ว่ามันไม่สมควรแล้วมันก็อันตรายมากจริงนะคะ